คุณผู้ชมยุคนี้ก็เป็นยุคที่สามีภรรยาช่วยกันทำมาหากินนะคะ
คือบางครอบครัวอยู่กันมีพ่อแม่แล้วก็ลูก
คือพ่อก็ออกไปทำงานแม่ก็ออกไปทำงาน
บางบ้านเนี่ยมีปู่ย่าตายายก็ช่วยเลี้ยงลูกได้
แต่ไม่ใช่บ้านนี้คือบ้านนี้เนี่ยมีลูกสองคน
คนโตเป็นลูกชายอายุสามขวบคนเล็กเป็นลูกสาวอายุหนึ่งขวบสองเดือน
พ่อแม่ออกไปทำงานทั้งคู่ทำงานที่ปั๊มน้ำมันเป็นเด็กปั๊มอะค่ะ
ทีนี้ไม่มีใครดูลูกก็ต้องพาลูกไปที่ทำงานด้วย
เขาก็จะคอยระแวดระวังลูกเพราะรู้ว่าลูกเนี่ยยังเล็กอยู่ทั้งคู่
แต่ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วมันก็เกิดเหตุสลดจนได้นะคะ
จังหวะที่แม่กำลังเติมน้ำมันพ่อเนี่ยเผลอหลับไปแป๊บเดียว
ได้ยินเสียงรถกระบะถอยทับอะไรสักอย่าง
แม่หันไปเท่านั้นแหละค่ะ ร่างลูกสาวอยู่ใต้ล้อรถนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าโมงเย็นนะคะ
หน่วยกู้ภัยโนนนารายเนี่ยได้รับแจ้งเหตุจากตำรวจสพโนนนารายจังหวัดสุรินทร์
ว่ามีเหตุกระบะถอยทับร่างเด็กเสียชีวิตในปั๊มน้ำมันที่ตำบลหนองหลวงจังหวัดสุรินทร์เนี่ยแหละค่ะ
กู้ภัยก็นำร่างของน้องทราบชื่อคือน้องฟาเดียนะคะ
อายุหนึ่งขวบสองเดือนส่งโรงพยาบาลโนนนารายชนะสูตรตามขั้นตอน
แม่นางสาวสาธิการอายุยี่สิบปี
พ่อนายนัทพลอายุยี่สิบเอ็ดปี
แทบจะเป็นลมเข่าซุดกันทั้งคู่เลยค่ะ
ให้การได้บอกว่าคือที่ต้องพาลูกมาปั๊มด้วยเพราะว่าทั้งพ่อทั้งแม่ก็ทำงานกันอยู่ทั้งคู่อะค่ะ
แล้วก็ไม่มีใครดูลูกที่บ้าน
ตอนเกิดเหตุก็ให้บริการลูกค้าอยู่
หันกลับไปอีกทีก็เห็นคนขับกระบะถอยทับร่างลูกสาวแล้ว
ตำรวจก็เก็บรวบรวมหลักฐานสอบปากคำพยานบุคคล
แล้วก็คุมตัวคนก่อเหตุไปดำเนินคดีในข้อหาประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
พ่อกับแม่และญาติของเด็กเนี่ยพอรับร่างหลังชนะสูตรเสร็จปุ๊บ
ก็พากันไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณตามความเชื่อ
แล้วก็นำร่างน้องไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดที่โคราชค่ะ
ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปที่ บ้านหนองโบดนะคะ
ที่อำเภอคอนบุรีที่โคราช
ก็เป็นงานศพของน้องฟาเดียค่ะ
พ่อกับแม่ยังอยู่ในอาการโศกเศร้านะคะ

คนเล็กก็คือน้องฟาเดียหนึ่งขวบสองเดือน
เขาพักอาศัยอยู่ในห้องพักที่ปั๊มนั้นแหละ
ที่ผ่านมาทั้งคู่ก็จะแบ่งเวรกันเลี้ยงลูก

ลูกชายเข้าไปดูการ์ตูนอยู่ในห้องพัก
ส่วนน้องฟาเดียนั่งเล่นของเล่นอยู่ด้านหน้า
ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลกับสามีที่นอนอยู่ที่เปรย์
ส่วนตัวเธอเนี่ยเติมน้ำมันให้ลูกค้าอยู่
ห่างจากจุดเกิดเหตุไม่เกินสามเมตร
สามเมตรจริงก็คือเดินสามก้าวนะคะ
นี่ตรงนี้คือจุดที่ปกติแล้วจะเลี้ยงน้องอยู่ในนี้

มีกระบะจอดรอคิวเติมน้ำมันอยู่สามคัน

เธอก็จะหันไปมองลูกสาวอยู่ตลอด
ทีนี้มันมีจังหวะหนึ่งสามีผลอยหลับไปอะค่ะ
แล้วเป็นจังหวะเธอหันกลับมาเติมน้ำมันพอดี
เธอได้ยินเหมือนเสียงรถถอยทับอะไรสักอย่าง

คือลูกสาวไปอยู่ใต้ล้อรถกระบะด้านหน้าฝั่งซ้าย
เธอตกใจเธอก็กรีดร้องสุดเสียงเลย

ทำให้รถเดินหน้า
แล้วก็ทับร่างลูกต่อหน้าต่อตาเธอเลย
พอเกิดเหตุเสร็จปุ๊บสามีวิ่งไปอุ้มลูกออกมาจากใต้รถเลยนะคะ
บอกว่าตอนนั้นเนี่ยคือเลือดทะลักออกทั้งทางปากทางจมูกของลูก
ทั้งคู่ก็พยายามเช็ดพยายามช่วย

ลูกหมดลมหายใจคามือเลยค่ะ
เธอบอกเธอเสียใจมากเธออยากขอโทษลูก
ตอนนี้เป็นห่วงลูกชายคนโตเพราะว่าน้องยังเพิ่งสามขวบ
น้องยังไม่เข้าใจหรอกว่าน้องสาวเป็นอะไรนึกว่าหลับไปเฉย
เขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาก็ทุกคนได้เขาไม่กลัวใคร
เขาแล้วครับ บนเดี๋ยวน้อง น้องเขารู้ รู้รู้ไหม บอกบอก เขาเขาไม่รู้นะว่า

ให้พ่อไปอุ้มน้องนอนในกล่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาเมื่อวานนี้
เขาเอาศพมาส่งที่ใช่ไหมคะเขาพาแบบ
เขาไปธุระส่วนตัวอะไรอย่างนี้เขาก็
เขาเซเว่นไปซื้อขนมเขาบอกเอานี่ไปให้น้องด้วยน้องนอนในกล่องอะไรอย่างเงี้ย คือหลายคนถามนะ
คอมเมนต์ในในออนไลน์
ก็ถามเหมือนกันว่าทำไมถึงพาลูกไปที่ปั๊ม
มันเป็นสถานที่ที่รู้เลยว่ามันอันตรายมาก
มากไม่ควรพาไปตั้งแต่แรก
พ่อแม่เขาก็บอกว่าทุกคนคงสงสัยใช่ไหม

ก็มันจำเป็นไงเพราะว่าที่พัก
ของเขาก็คือห้องพักในปั๊มน้ำมันนี่แหละ
เขาอยู่ที่นี่และอย่างที่บอกว่า
เขาไม่ได้มีปู่ย่าตายายไม่ได้มีพี่เลี้ยงเด็กอะค่ะมันไม่มีใครดู

เขาสองคนก็ต้องทำงานไม่
ก็ไม่มีเงินมาเลี้ยงดูลูกอีก ถามว่า
ก็รู้สึกผิดพ่อเด็กก็รู้สึกผิดแต่จะทำยังไงอะมันมันจำเป็นจริง

กับพ่อกับแม่ที่นี่อะค่ะเธอก็อยาก

นะคะ คุณเนติชาววันนี้ลง

กอะค่ะที่ตำบลหนองหลวงนะคะวัน
ปั๊มปิดนะคะได้คุยกับเจ้าของปั๊มเขา

ก็เสียส่วนจุดที่เด็กโดนรถเหยียบเนี่ยคราบเลือด
ก็ยังคาอยู่ที่พื้นอยู่เลย คุณเนติชาวได้เจอ

กระบะคนนั้นด้วยนะเขาบอก
บอกว่าเขาเสียใจมากเหมือนกันเสียใจจริงเขาเองก็ทำใจไม่ได้ ภาพ
ก็ยังติดตาเขาเหมือนกันวัน

วันที่เหยียบน้องอะนะคะยังมีกล่องใส่

ขายที่ปั๊มอยู่เลยค่ะ คือเขาบอก
บอกว่าตอนนั้นน่ะเขาเติมน้ำมันเสร็จเขา

จะออกจากปั๊มแล้วเขาไม่เห็นเด็กจริง
รู้สึกว่าเหยียบอะไรบางอย่างก็เลยเหยียบคันเร่งให้รถขยับ
แล้วก็ได้ยินเสียงกรีดร้องของแม่เด็กรู้อีกทีตอนแม่เด็กบอกว่าเหยียบลูก
เขาก็รีบเหยียบเบรกแล้วก็ลงไปอุ้มเด็กพร้อมกับโทรศัพท์เรียกกู้ภัยทันทีเลย

ขอโทษ ผมนอนนอนไม่ได้เลยคนร้อนให้กลางคืน
ไม่คิดว่ามันจะเกิดนะพี่เนาะ แม่น้องว่าไงบ้างพอพี่บอกขอโทษ
ผมไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ยผมเพิ่งมากินคำแรกเนี่ยที่คุณมาเนี่ย

ก็ไม่ได้กดดันแต่มันกินไม่ลงความติดตา อืม แล้วก็สงสารเด็กด้วย
ซึ่งเขาเองก็ยืนยันนะคะว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจริงก็ได้คุยกับพ่อแม่เด็กแล้ว
ซึ่งพ่อแม่เด็กเองก็ไม่ติดใจเอาความเพราะว่าก็เข้าใจว่าคืออุบัติเหตุ
พ่อแม่เด็กเองเขาก็ยอมรับว่า เขาดูลูกไม่ทั่วถึงไม่ดีพอจริง
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนจะเป็นคนขับกระบะ
หรือว่าจะเป็นพ่อแม่เด็กไม่มีใครอยากให้เกิดหรอก
ซึ่งเขาตั้งใจว่าหลังพิธีชาปนกิจน้องฟาเดียเนี่ย
เขาก็ตั้งใจจะบวชอุทิศส่วนกุศลให้หนึ่งสัปดาห์นะคะ